อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องตามแล้วก็ต้องระวังด้วยนะคะน้ำท่วม
โดยเฉพาะที่จังหวัดตรังเนี่ยคุณฝนถล่มหนักเลย ใช่ครับ
แล้วก็ประชาชนได้รับความเดือดร้อนคุณผู้ชมดูภาพนะคะ
คือน้ำท่วมจริงขึ้นมารถเนี่ยครึ่งคันแล้วนะคะอย่างที่เห็น
ลากเลยฮะ ใช่ค่ะน้ำสีขุ่นเป็นแบบนี้เลยนะ
ลองดูกันหน่อยเพราะอะไรเมื่อวานนี้เนี่ยเมื่อคืนนะคะ
ช่วงกลางคืนฝนตกหนักจริงจนถึงเช้าของวันนี้เลย
น้ำท่วมเฉียบพลันเลยนะคะน้ำป่าก็ไหลหลากในเจ็ดอำเภอ
จากสิบอำเภอของจังหวัดตรังค่ะไม่ว่าจะเป็นเมืองตรัง
ห้วยยอดนายงย่านตาขาวปะเหลียนกันตังแล้วก็หาดสำราญ
น้ำไหลบากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนแล้วนะคะ ยี่สิบ หมู่บ้าน
ก็สองร้อยหลังคาเรือนค่ะพืชผลทางการเกษตรเนี่ย

สวนยางพาราสวนปาล์มน้ำมันเนี่ยเอ่อล้นเลยค่ะ
ยังมีพายุลมกระโชกแรงที่พัดถล่มบ้านเรือน
จนเสียหายเป็นจำนวนมากด้วย

ไปไปหมดเลยล่ะค่ะเจอแบบนี้
ชาวบ้านบอกว่าไม่ใช่แค่นั้นนะ
เรือประมงของชาวประมงถูกซัดเสียหายไปห้าลำเลยนะคะ
น้ำก็ยังท่วมปิดถนนในพื้นที่อำเภอเมืองด้วยค่ะ
แล้วก็ท่วมผิวการจราจรทั้งหมด

นี่คือสภาพบ้านเรือนที่โดนฝนพายุถล่มแบบนี้นะคะ
นี่แหละค่ะส่วนที่ถนนสายตรังสีเกาค่ะ
เส้นทางไปยังหาดปากเมงหาดเจ้าหมายหาดยาว

ถ้าสูงที่สุดเนี่ยจุดที่วัดได้เกือบห้าสิบเซนติเมตรนะคะ
และยังมีทีท่าว่าจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมพาไปดูการพยากรอากาศแล้วกัน
ของกรมอุตุนิยมวิทยากันหน่อย
ชั่วโมงข้างหน้าเตือนให้ระวังอันตรายจากฝนหนักนะคะ

อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก
โดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน

ชาวเรือเนี่ยนะคะบริเวณอันดามันและอ่าวไทย

เพราะมันมีฝนฟ้าขนองเป็นจำนวนมากเลย
คุณดูสภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับพื้นที่ภาคใต้
ตอนนี้จะอ่วมหนักมากและความเดือดร้อน
ชีวิตของผู้คนชีวิตของสัตว์เลี้ยงก็เดือดร้อน

ดูภาพล่าสุดทีมข่าวของเราส่งเข้ามาล่าสุดนะคุณผู้ชมครับ
บ้านหลังนี้ดูน้องหมานะ
อยู่บนพื้นไม่ได้แล้วต้องไปอยู่บนเก้าอี้
แล้วคุณยาย ป่วยติดเตียงแล้วน้ำท่วมเข้ามาเนี่ยพื้นบ้านเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเคลื่อนย้ายคุณยาย

ก็อยู่ระหว่างการเร่งช่วยเหลือแล้วก็ประสาน
ขอความร่วมมือกับภาคอื่นๆต่อไป
นี่คือในพื้นที่จังหวัดตรังนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะต้องบอกว่าตรังเนี่ยโดนหนักจริงนะคะ
แต่ว่าเอาจริงแล้วเนี่ยตอนนี้ทางพยากรเขาก็ออกมาบอกนะ
เตือนเฝ้าระวังเลยนะคะหลายสิบจังหวัดเลยนะ
เกือบสี่สิบจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องฝนฟ้าขนองด้วยนะ
ครับ บ่ายสามโมงยี่สิบเก้านาทีคุณผู้ชมครับ
ช่วงนี้ขอบคุณล่ามภาษามือนะครับ อาจารย์ไพรวันแสงสุนทรนะครับอยู่กับเรา